สาวนักธุรกิจร้องสื่อรองผอบุกห้องคุกคามฮะ

เธอไปเรียนสถาบันฝึกอบรมผู้นำนะครับ

กระทั่งบุกมาที่ห้องแบบนี้
นะครับ ชายคนนี้นะ
มาเอาอะไรที่ตู้จดหมายของคอนโดรู้ไหมคุณ

เอาคีย์การ์ด เอาคีย์การ์ดห้องพัก
คงรู้แหละว่าฝ่ายหญิงสาวเนี่ยจะเอามาซ่อนไว้ตรงนี้หรือเปล่า
จะเอามาเก็บไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับตรงช่องเก็บจดหมายนะฮะ
แต่ทีนี้คงไม่เจอคีย์การ์ดแต่ขึ้นอาคารไปได้
พอขึ้นอาคารไปได้นะคุณเดี๋ยวไปดูพฤติกรรมหน้าห้องหญิงสาวนี่มาแล้ว
พยายามบิดลูกบิดนะพยายามบิดลูกบิดนะจะดันเข้าไปให้ได้เลยจะดันเข้าไป
แต่สุดท้ายดันไม่ได้คุณเขาเนี่ยนี่ทำลายเลยทุบประตูห้องเลย
จนประตูห้องเสียหายเอาตัวกระแทกกระแทกกระแทกไปแบบนี้คุณ
และคิดดูว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างใน จะกลัวขนาดไหน
ผู้หญิงส่องตาแมวมาเห็นผู้ชายคนนี้มาอยู่หน้าห้อง

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของห้องสาวสวยคนหนึ่งนะครับ
ที่พักอยู่ที่คอนโดย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้
และเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่ก็ล่วงเลยเข้าเดือนธันวาคมแล้วนะครับ
นางสาวนัฐกันอายุสามสิบสองปี
เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาบริมทรัพย์นะครับ

ผู้ก่อเหตุเป็นถึงรองผู้มนวยการสถาบันฝึกอบรม
ผู้นำภาครัฐและภาคเอกชนชื่อดังนะคุณนะ
ซึ่งเธอรู้จักหลังจากเธอสมัครเข้าเรียนที่สถาบันนี้
ไปเข้าคอร์สการเป็นผู้นำกันซะหน่อย
ก็คงจะเจอแต่ผู้นำดีที่เขามาเรียนกัน
ถูกต้องค่ะ แต่ปรากฏว่า
รองผู้มนวยการสถาบันเนี่ยไม่รู้ว่าแอบชอบเธอหรือเปล่า
เพราะชอบมาฉวยโอกาสลวนลามเธอหลายครั้ง
เธอก็รู้นะว่าตัวผู้ชายมีเมียแล้ว

แล้วก็พยายามปิดช่องทางในการติดต่อกับผู้ชายคนนี้

ซึ่งหลังเกิดเหตุเธอก็ไปปรึกษากับทางผู้มนวยการของสถาบัน
แต่ผู้มนวยการก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะ
เพียงแค่แนะให้เธอโทรไปบอกภรรยาของผู้ก่อเหตุสิ

เธอก็เลยตัดสินใจส่งคลิปนี้ไปให้เมียของผู้ก่อเหตุนะครับ
หวังจะให้ช่วยปรามหน่อยปรามพฤติกรรมของสามีกันหน่อย
แต่ปรากฏว่าตัวของคุณนัฐกันเนี่ย
กลับถูกแจ้งความในข้อหาคมขู่และละเมิดสิทธิ์เขาซะงั้น
ไปฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะฮะ

แต่หนูโทรไปหลายรอบไม่ติด
หนูก็เลยเป็นการส่งข้อความไปขอร้องเขา
ให้หยุดความให้หยุดพฤติกรรมของสามีเขา
ส่งข้อความไปเขาก็บอกตอบกลับมาว่าขอบคุณค่ะ
แล้วพอรุ่งเช้าปุ๊บหนูก็เลย
ว่าหนูไปข่มขู่เขา
ไป เอาเอาอะไรนะ
เอาไปละเมิดสิทธิไป
อันนี้ค่ะข่มขู่เมียเขาภรรยาเขา
ให้คุณเดินทางมาที่โรงพักด้วย

ข้อหาพยายามบุกรุกนะคุณ

แต่ข้อหาแบบนี้จริงเธอไม่ได้กลัวอะไรมากนะ

ถ้าบุกเข้ามาแล้วมาก่อเหตุทำร้ายร่างกายเธอ
หรือมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ตอนนี้เธอก็กลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรมและไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ
เพราะผู้ก่อเหตุก็อ้างว่ารู้จักคนมีสีระดับถึงนายพลเลยนะ

ผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
ให้ช่วยตามเรื่องของคดีกันซะหน่อยนะครับ

ความปลอดภัยของคอนโดต้องเพิ่มมาตรการความปลอดภัยนะ
เพราะว่าคุณผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นคนนอกนะ

เข้ามาได้ง่ายได้แบบนี้อันตรายมากค่ะ